เช้าแบบนี้นะครับบางทีมันก็เกิดอาการง่วง

นอนนักเรียนน้องหนูบางทีอาจจะอ่านหนังสือดึกไหม
มีอาการง่วงบางทีหลับเพลินหลับลึกหลับลึกขนาดนี้เลยเหรอครับ
พรทิพาคะ พรทิพาสวัสดีค่ะ พรทิพา test หนึ่ง พรทิพาค่ะ พรทิพาขึ้นไปห้องอื่น
แล้วคะลูก พรทิพา พรทิพา

ยังไม่จากหลับเฉย

คือผมไม่อยากจะจินตนาการต่อนะอันนี้คุณได้เห็นจากข้างหลังใช่ไหม

แต่ถ้าคุณได้ดูข้างหน้าคุณคิดว่าจะเป็นยังไง

คือเวลาน้องเขาลุกขึ้นมา

เอียงข้างในสี่สิบห้าองศา

แล้วโดนล้อไปสักประมาณเป็นปี

ทุกคนเคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้มา
ก็เล่าสู่กันฟังเพราะประสบการณ์เราก็เคยมี
อย่าหลับลึกนะนอนเร็วแล้วกันเนาะอย่าเครียดมากนะจ๊ะ